คุณผู้ชมค่ะเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการรายงานเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่โค้งเขาคอที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็คือเป็นบิ๊กไบค์เนี่ยลงมาจากทางโค้งแล้วก็ใช้ความเร็วในการลงเขามา และปรากฏว่ารถของเขาเนี่ยหลุดโค้งไปชนเข้ากับรถเก๋งที่เขาขับสวนเลนมา
คนขี่บิ๊กไบท์ตายค่ะที่ส่วนคู่กรณีก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะจุดเดิมเลยนะคะบิ๊กไบค์เช่นเดิมเลยนะคะนี่เป็นภาพใหม่ค่ะ
เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะถึงความไม่เหมาะสมทั้งทั้งที่ว่าเคยเพิ่งเกิดอุบัติเหตุมา

ลักษณะก็มีคนยืนถ่ายให้แล้วฮะเป็นจุดที่เขาจะไปรอถ่ายกันนะครับ
เขาเลยเตือนกันว่าโอ้โหอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นมาจะทำยังไงนะครับ